คุณผู้ชมครับมีคุณแม่ของหนูน้อยวัยสี่เดือนคนหนึ่ง
เขาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
เพื่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อย
เธอบอกว่าสามีเธอเนี่ยตอนนี้ ติดคุก
ตัวเธอเองก็ป่วยให้นมลูกไม่ได้
เงินก็ไม่มีอาชีพก็ไม่มีนะ
ตอนนี้ลูกสาวอายุสี่เดือน

ผ่านสื่อมวลชนมาด้วยผ่านไทยรัฐทีวีมาเนี่ยนะฮะ

คุณแม่นี่อายุสามสิบสองนะครับชื่อเบนเจวันนะ
ลูกสาวเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่สี่เดือนเธอบอกไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกนะ
สามีถูกจับข้อหายาเสพติดตัวเธอเองก็ป่วยออกไปทำงานไม่ได้
ห้องเช่าเล็กที่อยู่เนี่ยทางแม่สามีเป็นคนจ่ายค่าเช่าห้องให้
แต่มันก็ลำบากนั่นแหละเพราะไม่มีเงินไม่มีรายได้เลย
ในห้องเช่าเนี่ยมีเปรย์ผูกสำหรับเด็กน้อยคนนี้นะครับ
มีนมผงที่มีคนบริจาคมาให้คนช่วยเหลือมาให้
แต่ผู้สื่อข่าวของเราไปดูเนี่ยปัญหาก็คืออย่างนี้ฮะ
คือนมผงมันไม่ใช่สูตรสำหรับทารกไงค่ะคือมันจะมีสูตรนะ
นมเด็กอะนะเด็กโตขนาดไหนอะไรยังไงทีนี้พอเด็ก กินเข้าไปเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันก็เลยทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า
เนี่ยแขนขาลีบเหลือนิดเดียวเธอก็เลยบอกว่าตอนนี้อยากพาลูกไปรักษามาก
และต้องการนมผงสูตรสำหรับเด็กแรกเกิดอายุสี่เดือนให้กับลูกสาว

ช่วยเรื่องนมอะค่ะ ช่วยเรื่องนม ให้นมให้นมเป็นลักษณะแบบเป็นนมทารกเนาะ
แต่ตอนนี้คือใช้นมทั่วไปเลยคือมีหาอะไรให้กินได้ก็หาไปก่อนใช่ไหม
แล้วตอนนี้เอานมอะไรให้น้องดื่มอยู่อะครับ
แม่ย่าเขาไปซื้อมาให้มั้งกล่องนึงอะ
เป็นนมทั่วไปนะไม่ใช่ของเด็กโดยตรง
ไม่ใช่ อืม
ตอนนี้ก็คืออยากจะให้ช่วยให้หน่วยงานมาช่วยนำน้องไป รักษาเนอะ
แล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัย
ก็เป็นห่วงลูกเนาะ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดระยองประสานไปยังบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับพมจังหวัดระยองด้วย เพื่อจะได้มาช่วยเหลือกัน อ่า ความช่วยเหลือตอนนี้ประสานให้แล้วนะฮะ